เพราะคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะต่อคลิปนี้
ผู้ชายคนหนึ่งเขาถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้า
ขณะที่กำลังมีการรอต่อคิวในการที่จะจ่ายเงินกันอยู่
แล้วก็เอาเรื่องของครอบครัวนี้มาเผย

อันนี้คือคนที่โพสต์เขาโพสต์ไว้แบบนี้
แล้วเขาก็บอกว่าเป็นไปตามคลิปแหละครับ
แม่สอนลูกยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นไปดูกันนะฮะ
ถ่ายรูป โอเค ถ่าย เออถ่ายเลยจ้าถ่ายเลยจ้า

นะ คือเป็นเด็ก เป็นเด็กไม่ต้องไปว่าพ่อแม่คนอื่นเขา
เป็นเด็กไม่ต้องไปว่าพ่อแม่คนอื่นเขา
หัดรู้มั่งว่าเวรกรรมมันมีจริง
คุณผู้ชมครับคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในเพจดังนะครับ
แล้วก็เขียนว่าขอที่จะประจานพฤติกรรมของครอบครัวนี้นะครับ
รยาทแย่มากคือผมรอต่อแถวชำระเงินอยู่ที่แคชเชียร์
โดยที่ผมหิ้วน้ำเป็นแพ็คอยู่ซึ่งมันก็หนักแล้ว
และผมก็วางไว้ที่พื้นเพราะรอคนก่อนหน้าผม

พอครอบครัวนี้เข็นรถเข็นมาถึงนะ
ปรากฏว่าจะมาแซงผมแล้วก็มาเร่งให้ผมรีบ
ผมก็บอกไปว่าจะรีบได้ยังไงคนข้างหน้ายังคิดเงินไม่เสร็จเลย
ส่วนเด็กในคลิปซึ่งจริงก็ไม่ใช่เด็กนะ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็โตแล้วล่ะเป็นลูกของครอบครัวนี้นะครับ
มีการมาด่าผมว่าว่านี้ผมก็พูดไม่ได้นะ
เพราะว่าเป็นคำไม่สุภาพนะครับแต่ว่าด่าถึงพ่อถึงแม่เลยนะครับ
แล้วก็หันไปคุยกับครอบครัวทำเป็นอย่างนู้นอย่างนี้
คุยกันหัวล็อกคิกอะไรอย่างนี้นะฮะ
ผมก็เลยบอกว่าผมขอถ่ายคลิปแล้วประจานนะ
ครอบครัวนี้ก็ยังท้าทายผมให้ถ่ายเลยนะครับ
แล้วก็ปิดท้ายว่าแม่สอนลูกยังไง
ลูกก็ได้อย่างนั้นครับตามคลิปนะครับ
โอ้โหพอเรื่องนี้นะคุณถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์
มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม
พากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของครอบครัวนี้
โดยเฉพาะแม่และลูกแม่สวมเสื้อชมพู
ลูกสวมเสื้อสีขาวเนี่ยโอ้โหโดนคนในโลกโซเชียลเนี่ย
ด่าเยอะเลยบอกว่าอยากจะเปิดวาร์ปไปให้เจอจริงๆว่าครอบครัวนี้เป็นใคร
และบอกว่าแทนที่จะสั่งสอนลูก
อย่าไปพูดไม่ดีกับคนอื่นเขา
แต่กลับรู้เห็นเป็นใจแล้วก็โอ้โหทำเป็นยุแยง
ทำเป็นท้าทายกันแบบนี้มันจะทำให้เรื่องไม่จบนะครับ
แต่บางคนก็บอกว่าหรือว่าครอบครัวนี้พอเขารู้สึกว่าผิด
แต่เขาก็ทำใจดีสู้เสือทำเป็นไม่รู้สึกรู้สมอะไรนะฮะ

เขาบอกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากเลยนะฮะ